ผู้ช่วยเราสามคนพร้อมแล้วนะฮะ

รี สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดอกไม้ประจำจังหวัดขอนแก่นคือดอกอะไรครับ?
ถึงจะเป็นคนสุราษฎร์แต่ว่าตอบได้เพราะเนี่ยตอบเลยดอกคูณนะ

เริ่มที่ที่จังหวัดสุราษฎร์นี่ดอกไปตามจังหวัดที่จะด

หาไม่ได้กล้องอยู่ไหนคะกล้องไหน มาค่ะ กล้องนี้ค่ะอยากจะให้น้องน้ำเย็นนะคะช่วย พูดว่าขอบคุณมากๆเลยที่มีพี่เชอรี่ กล้องอยู่ไหนคะ อ่า ค่ะ
เพราะว่าข้อนี้น้องน้ำเย็นจะตอบไม่ได้เลยถ้าไม่มีพี่เชอรี่ โอเค สามกับสี่ชอบอะไร ชอบพี่ได้ไหม อะไรอะอะไรอะ เอาเบอร์เอาโทรศัพท์ไปแล้ว แล้วก็กดเบอร์มา